เตือนกันหน่อยเรื่องของคนใช้รถใช้ถนน
คุณผู้ชมช่วงนี้มันฝนตกถนนลื่นมีน้ำขัง

ติดตามคลิปเหตุการณ์นี้ในช่วงตลอดพาเป็ด
ลื่นถลายมาแต่ไกลเลยค่ะ
แล้วก็ชนเข้ากับเกาะกลางถนนเนี่ย

แล้วก็ไปจอดนิ่งอยู่กลางถนน
สภาพรถเนี่ยค่ะแบบนี้เลย

นี่เป็นกล้องวงจรปิดจับภาพได้
หน้าร้านค้าย่านชุมชนข้างธนาคารออมสินสาขา

เนี่ยค่ะชาวบ้านแถวนั้นเขาวิ่งไปช่วยเหลือ
คนขับรถกระบะเห็นไหมคะเข้าไปดูเลยอะ
เขาบอกว่าเนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ย
พื้นที่มันมีฝนตกและประกอบกับว่าจุดตรงเนี้ย

คนในพื้นที่เขาบอกก็เลยทำให้ตรงนั้น
มันจะมีน้ำขังอยู่น้ำขังอยู่เกาะกลางเห็นไหม

ก็เลยทำให้พอรถกระบะเนี่ยขับมาด้วยความเร็ว

มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังเนาะเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน

แต่ฝนตกน้อยนี่แหละถนนลื่นนักแล
ค่ะเหมือนเหตุการณ์ที่ประจวบคีรีขันเหมือนกัน
กระบะคันนี้ก็ซิ่งฝ่าสายฝนมาเหมือนกัน

หวาดเสียวจะเกิดเป็นเหตุชนซ้ำซ้อน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสี่โมงเย็นวันที่เจ็ดตุลาคม

ค่ะ เบี่ยงไปปรากฏว่าเสียหลักนะคะ ไปไปเฉียดรถบรรทุกข้างหน้าแล้วก็ข้ามเกาะกลางไปเลยจึงถือว่าเคราะห์ดีที่ไม่พุ่งข้ามไปฝั่งตรงข้าม เออใช่ นั่นแหละก็เลยเป็นเหตุทำให้ เสียหลักกันไปแบบนี้ เออ อืม คือคงจะไม่เห็นว่าข้างหน้าเป็นทางเบี่ยงก็เลย แบบแบบเบรกกระทันหันอะ เขาเร่งความเร็วมา เออ

ยังสติดีคือรถบรรทุกคันนี้สติดีที่ครองรถไม่ให้ล้มหรือไม่ให้เสียหลักได้
แต่ว่าอยากจะฝากเตือนแหละใครดูคลิปนี้จะขับรถไปไหนก็ เพิ่มความระมัดระวัง
บางทีอาจจะต้องชะลอความเร็วหน่อยนะคะ